ใช้คำว่าอภิมหาอุบัติเหตุได้ไหมคะ ชนกันหกคันรวดค่ะได้ฮะ
เรียกว่าโอ้โหระเนระนาดกันเลยเรื่องของเรื่องมันเกิดจากรถตู้โดยสาร
คุณผู้ชมอีกแล้วขับแข่งกันมาได้ยังไงขับแข่งกันมาด้วยความเร็วเลยนะคะ
ครับ แล้วคันนึงเนี่ยไปเฉียวเอารถเก๋งคันหนึ่งเข้า
แล้วคราวนี้แหละค่ะชนกันตุ้มต้ามไปหมดหกคันเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสุขุมวิทย์ช่วงก่อนถึงไฟแดงสี่แยกคีรีนคร
ขาเข้าบางแสนค่ะที่ชนบุรีนะคะ
สภาพรถนะคะมีรถตู้โดยสารกรุงเทพระยอง
พังยับกระจกแตกรอบคันค่ะอีกคันหนึ่งคือรถตู้โดยสารชนบุรี
ระยองด้านหน้าก็พังยับเหมือนกัน
ผู้ได้รับบาดเจ็บรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยสิบสองคนค่ะ
ถามคนที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังหน่อยว่ามันเกิดอะไรกันขึ้น
เขาบอกว่ารถตู้กรุงเทพระยองกับชนบุรีระยองเนี่ย
ขับแข่งกันมา ขับกันมาด้วยความเร็วแข่งกันมาเลย
แล้วคันหนึ่งไปเฉียวท้ายรถเก่งที่ชะลอความเร็วเพราะติดสัญญาณไฟแดง
รถตู้อีกคันนึงก็ชนเข้าพลิกคว่ำสองตลบ
แล้วก็ชนซ้ำซ้อนกันเข้าไปหกคันรวด
ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะที่นครนายกค่ะ
นายปรัชญารุ่งเรืองค่ะขับรถตู้พาเพื่อนและลูกชายไปเที่ยวน้ำตก
ทีนี้ขากลับขณะกำลังเบรกชะลอความเร็ว
ยางล้อหน้าข้างซ้ายดันแตกกระทันหันค่ะ
รถก็เลยเสียหลักฉลาไปชนท้ายรถบัตรรับส่งคนงานที่วิ่งอยู่เลนซ้าย
บนถนนสุวรรณสอนฝั่งขาเข้าจังหวัดสระบุรี
หน้าตลาดนัดบ้านพริกนะคะ
หน้ารถตู้เนี่ยก็พังยุบเลยค่ะเกือบถึงคนขับเลยนะ
ผู้ได้รับบาดเจ็บสี่คนเป็นผู้ใหญ่สามคนและเป็นเด็กหนึ่งคน
แต่ว่าได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยก็ฟาดเคราะห์กันไป
ไปดูที่จังหวัดนครปฐมนะฮะเจ้าหน้าที่งมค้นหาร่างของนายภัยรัตน์ศรีวัง
อายุ สามสิบสี่ ปีทำอาชีพก็รับจ้างทั่วไป อยู่ที่หมู่สี่ตำบลลำพญาอำเภอเมืองนครปฐม
คือเขาไปขี่รถจักรยานยนต์คุณผู้ชมเป็นรถป้ายแดงแซงขวาแซงรถกระบะ
บริเวณหมู่สิบเจ็ดริมครองชลประธาน สายบ้านไร่โพรงมะเดือ
ตะมนต์โพรงมะเดือที่อำเภอเมืองนครปฐมแล้วแล้วมันไปเฉียวชนกันนะฮะ
ร่างเขาในตัวเขากระเด็นตกไปในคลองจมน้ำเสียชีวิตเลย
ขณะที่เกิดเหตุผู้ตายก็กลับจากดื่มเหล้ากับเพื่อนด้วยนะครับตอนนี้ก็ยังคงงมหาร่างกันอยู่นะครับ
ปิดท้ายกันที่ชนบุรีนะคะ เป็นรถพุ่งตกคลองระบายน้ำชุมชนบ้านแหลมฉบังในอำเภอศรีราชาค่ะ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังนะว่าเขาเห็นรถกระบะมุ่งหน้าออกมาจากทางชายหาดแหลมฉบังด้วยความเร็วเลย
พอถึงสะพานข้ามคลองเท่านั้นแหละค่ะแทนที่จะข้ามคลองไปปรากฏพุ่งลงคลองเฉยเลยเพราะว่ารถเสียหลัก
ลงไปประมาณช่วงคอสะพานนะคะหวิดชนคอสะพานด้วยนะ
จากนั้นก็มีชายสองคนอายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีคนนึงแล้วก็วัยรุ่นอีกคนตะเกียกตะกายออกมาจากด้านหน้ารถค่ะ
ชาวบ้านในระแวกนั้นก็ให้การช่วยเหลือนะคะขึ้นจากน้ำได้อย่างปลอดภัย
แต่รถเนี่ยก็จมน้ำไปกู้ภัยก็ต้องนำเชือกลงไปผูกรถไว้ก่อนที่กระแสน้ำจะพัดพารถออกไปสู่ทะเล
จากนั้นถึงจะสามารถกู้รถขึ้นมาได้ค่ะ
โชคดีน้ำใสเนี่ยมันมองเห็นรถได้ชัดเจนหน่อย
แต่ระมัดระวังกันด้วยนะขับรถขับราหนึ่งเลย
ถ้าคุณเมาอย่าขับเลยอย่าขับอย่าขี่ใดทั้งสิ้น